เอาคุณผู้ชมคะจริงโปรยข่าวนี้ไปแล้วแต่ไปดูหน่อย
เพราะว่าภาพมันระทึกจริงและเอาจริง
ใครที่อยู่ในเหตุการณ์กลัวแน่นอนคุณวิ่งหนีตายกันแบบนี้
สำหรับพนักงานในบริษัทแห่งนี้หลังจากเจอเหมือนเป็นพายุพัดถล่มเข้ามาค่ะ ครับ
ยงกรีดร้องไหมแล้วดูข้างนอกสิคุณ โอ้โหมัน ใช่
และเจ้าตัวก็ยังโพสต์คลิปมีข้อความขอบคุณทุกกำลังใจ
เพราะว่ามีพนักงานนะคะที่อยู่ในเหตุการณ์บาดเจ็บกันไปหลายคน
ความเสียหายของโกดังโรงงานนี้อีกนับไม่ถ้วนเลย
ผู้สื่อข่าวของเราไปตรวจสอบเรื่องราวนี้นะคะ
พบว่ามันเป็นเหตุพายุถล่มนะคะในพื้นที่หมู่เจ็ด
ที่ตำบลนครชุมอำเภอเมืองค่ะจังหวัดกำแพงเพชร
เหตุการณ์เกิดช่วงค่ำของวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมานี่เองค่ะ
ทีนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปที่บริษัทแห่งนี้นะคะ
ซึ่งเป็นจุดเกิดเหตุเป็นโกดังแพ็คสินค้า
เลย เหมือนกล่องข้างนอกมันปลิวไปหมดเลยอะ
ใช่มันเป็นเหมือนกล่องพัสดุต่างนะคะแล้วประตูบานเลื่อนโกดัง
ก็ได้รับความเสียหายเหมือนกันอย่างที่เห็นสินค้าโอ้โหพังหมด
ถ้าโกดังถ้าประตูมันพังได้ขนาดนี้นะแสดงว่าลมมันต้องแรงมากนะ
ก็ไอ้ประตูเนี่ยเอาจริงมันเป็นประตูเหล็กนะเออนี่แหละค่ะ
ทั้งกล่องทั้งกระดาษทั้งประตูพังเสียหายพนักงานได้รับบาดเจ็บเป็นสิบคน
บางคนโดนไฟดูดก็มีด้วยบางคนลื่นล้มเพราะพยายามวิ่งหนีหลังกระแทกพื้น
โอ้โหเรียกได้ว่าเขียวช้ำกันไปหมดเจ้าของบริษัทที่ชื่อ
คุณเพชรนภาเกรดแก้วบอกนะคะว่าเป็นเรื่องของความเชื่อและลางบอกเหตุล่วงหน้าหรือเปล่า
ซึ่งบริเวณนี้มันเป็นช่องที่ลมผ่านจะมีองค์พระพิฆเนศอยู่หน้าโกดัง
ด้วยพระบารมีของพระพิคเนตที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยนะคะ
ทำให้พนักงานเนี่ยไม่ได้บาดเจ็บจนถึงขั้นเสียชีวิตนี่ก็เป็นความเชื่อนะคะ

ลางบอกเหตุก็เป็นที่หมอดูทักกันมากกว่า ก็คือเคยโพสต์ไว้แล้วว่า
เออเนี่ยมีมีหมอดูทักนะ ซึ่งเขาก็ดูให้กับเราอะตรงมาตลอดเลยว่า
ก่อนวันที่แปดจะเกิดเรื่องแบบนี้แบบนี้นะซึ่งก็เกิดไปแล้วรอบนึงนะคะ
แล้วก็มาเกิดเรื่องแบบหนักๆเลยเนี่ยเขาก็จะบอกว่า จะเกิดก่อนวันที่พี่ชายจะบวช
ก็คือก่อนก่อนหน้าที่พี่ชายเพิ่งบวชไปเมื่อวานนะคะ
แล้วก็เหตุการณ์เพิ่งเกิดก่อนพี่ชายบวชแค่วันเดียว
อืมค่ะ ค่าเสียหายที่เกิดขึ้นนะคะเบื้องต้นประเมินมูลค่าความเสียหายได้นับแสนบาทค่ะ
พายุฝนน่ะก็ยังทำลายบ้านเรือนประชาชนแถวนั้นเนี่ยพังเสียหายเหมือนกันนะคะ